ลุงพลนะฮะไปมอบตัวตั้งใจแบบนั้นนะ
ตั้งใจจะไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็มีทนายตั้มพาไปที่หลังนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้ว
ถ้าคุณจะมอบตัวคุณต้องไปมอบตัวที่สพกกตูมนะครับ
ที่ตำรวจควบคุมตัววันนี้นะฮะเป็นการจับกลุ่มตัวนะครับ
ไปดูตั้งแต่เก้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
กองทัพนักข่าวไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
แล้วก็ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ทนายตั้มก็จะพาลุงพลเข้ามอบตัวตอนแรก

จากนั้นสิบนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ
ทนายตั้มเนี่ยมาคนเดียวก่อนนะ
มาคนเดียวก่อนแล้วก็บอกกับกองทัพสื่อมวลชนบอกว่า
ลุงพลเนี่ยนี่ฮะมาแล้วนะฮะทนายตั้มนะครับ
ลุงพลนะเดี๋ยวจะเข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เนี่ยครับจังหวะที่มาถึงแล้วก็บอกกับนักข่าวนะฮะ
แล้วก็ ส่วนข้อสงสัยที่บอกอ้าวแล้วทำไมเนี่ย
ไม่ไปมอบตัวที่ที่ท้องที่ที่เกิดเหตุ
สพกกตูมตอนนั้นตอนนั้นนะทนายตั้ม
เข้าใจของเขาเองบอกว่าเป็นสิทธิของลุงพล
ที่จะมอบตัวที่ไหนก็ได้นะฮะ
โดยลุงพลเนี่ยเดินมาพร้อมกับป้าแตนนะครับ
หวังจะเข้ามอบตัวในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แต่ตำรวจเห็นตัวปั๊บนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ดูจังหวะดูอารมณ์นะครับฮึดฮัดฮะ
ลุงพลออกลูกฮึดฮัดเพราะคิดว่าตัวเองมามอบตัว
คุณวราพรแต่ว่าตำรวจไม่ได้คิดแบบนั้นครับ
ถ้าคุณจะมอบตัวโน่นสพกกตูมแต่ถ้าคุณมาถึงนี่เนี่ยก็เป็นการจับกลุ่ม
นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับตำรวจชุดเฉพาะกิจ
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยนะฮะก็ควบคุมตัวลุงพลไปที่สนปทุมวันก่อน
ไปทำอะไรไปบันทึกจับกลุ่มฮะแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
ลุงพลเนี่ยนั่งที่แคปด้านหลังไปนะครับตำรวจประกบข้างเลยฮะ
ประกบไม่ห่างเลยนะฮะหายใจลดต้นคอกันไปเลย
พอไปถึงเนี่ยนะครับลุงพลมีสีหน้าแววตาที่เรียบเฉย
ถ้าสังเกตดูนะครับที่ข้อมือของลุงพลจะถูกสวมกุญแจมือ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เอาผ้าสีน้ำเงินมาพันปิดเอาไว้
จากนั้นลุงพลก็ถูกควบคุมตัวไปที่ห้องสอบสวนทันที
ผู้สื่อข่าวเข้าไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะคดีขนาดนี้นะครับ
ที่เข้าได้ก็มีป้าแตนนะฮะมีทนายตั้ม
ที่เข้าไปร่วมสังเกตการณ์ในการสอบปากคำด้วยครับ
ย้อนเหตุการณ์ให้ดูนะคะ เดี๋ยว